กันบ้างดีกว่าผมเชื่อว่าหลายคนไม่น่าจะเคยเห็นการทำพิธีแบบนี้ครับ

บอกว่าจัดเนี่ยส่วนใหญ่นะ จะในจังหวัดระนองหรือสุราษฎร์ธานี เป็นพิธีกรรมที่ทำเพื่อรักษาเด็กที่มีปานดำหรือปานแดงบนใบหน้าเขา มี ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ความเชื่อแบบนั้นไง ในพิธีกรรมนะครับเขาบอกว่าต้องใช้หมอพื้นบ้าน
เขาเห็นว่าเด็กเนี่ยถ้ามีปลาแดงปลาดำจนบนใบหน้า
เริ่มทำพิธีเลยฮะก็คือหมอพื้นบ้านทำการสวดบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนั้นหมอโนราทำการลงยันที่นิ้วโป้งเท้าขวาด้วยดินสอที่
ผ่านการสวดพร้อมกับการทำพิธีไหว้ครูร่ายรำในท่วงท่าที่แบบว่าเหมือนของทางโนรา แต่เป็นโนราย่ำสามขุม แล้วก็เอานิ้วเนี่ยฮะที่ลงยันไปแตะในพานที่แม่เด็กเขาเตรียมไว้ก่อน แล้วก็ เอาไป ค่ะอืมอา อ๋อ ค่ะ
แตะที่ปานของเด็กทำแบบนี้สามรอบนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากเหยียบเสนครบแล้ว ครูหมอหมอครูเนี่ย
จะจับมือของโนราเอากริดมาทาบบนปานแล้วก็เอาไม้ลงคาถาไล่ปานนั่นนะฮะแล้วก็แปะเหรียญตราคุดและหน้ากากโนราแบบนี้แล้ว

พรมน้ำมนต์อีกต่างหากทำพิธีแบบนี้เหมือนเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีคือคนสมัยก่อนนะนะเขาเห็นว่าเด็กเนี่ยถ้ามีปานแดงปานดำจนบนใบหน้
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็อาจจะเป็นการ
ทำเพื่อขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปแต่ไอ้สิ่งที่มันเกิด
ขึ้นแล้วเนี่ยปลาดำปลาแดงยังไงมันก็ต้องติดอยู่บนใบหน้า บางคนบอกว่ามันไม่สวยแต่เอาจริง ไม่เป็นไร
จะหล่อจะสวยไม่ได้อยู่ที่ใบหน้า อยู่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวดิคุณอย่าเพิ่งรีบสิ
คนเราไม่ได้สวยหรืองามหรือหล่อเหลาที่ใบหน้า

เราหล่อใจเราสวยสักอย่างอย่าไปกลัว